ผัวเมียที่เลิกกันแล้วก็ง้อกัน
จนมันกลายเป็นเหตุบานปลาย

อันนี้ก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม

แล้วรถผู้หญิงล้มสุดท้ายผู้หญิงตาย ค่ะ นี่ค่ะมอเตอร์ไซค์ที่ โอ้ โห
ไปอยู่ที่พงหญ้าข้างทางอยู่แบบนี้ เหตุการณ์อะมันเกิด โอ้โห
ขึ้นที่ถนนสายพระแสงบางรูปที่อำเภอพระแสงของสุราษฎร์
นะคะตำรวจสภพระแสงได้รับแจ้งเหตุก็เลยรีบไปตรวจสอบ
เจอร่างของฝ่ายหญิงนางอาพรอายุห้าสิบห้าปีน่ะเสียชีวิตนี่แผล
อะไรไหมอะไม่มีค่ะแล้วมอเตอร์ไซคันนี้ ก็ล้มอยู่สี
น้ำเงินคันนี้เนี่ยนะคะคนก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตสามีคือ
นายสมบูรณ์หรือว่านายเอียดอายุหกสิบปีเมาเมาแล้วก็อยู่
ตรงนั้นแหละค่ะไม่ได้หนีไปไหนตำรวจไปถึงใช่ไหมเจอตัว
สมบูรณ์ก็ต้องเอาตัวสมบูรณ์ไปสอบสวน แล้วไปไล่ดูหน่อย
ซิแถวนั้นมีภาพจากกล้องวงจรปิดไหมจับภาพอะไรได้บ้าง
ปรากฏว่าวงจรปิดนี่ เห็นไหมคะ ช็อตที่ผัวเนี่ยขี่ ครับ
มอเตอร์ไซค์เมียขี่มอเตอร์ไซค์ตอนเที่ยงสี่สิบสามนาทีสองคันนี้
ขี่ไล่ตามกันออกมาจากซอย ใช่ แล้วได้เห็นว่าเอ่อ โอ้โหฝุ่นตลบเลย
คันของเมียอะเมียขี่มาคันสีน้ำเงิน แล้วมีเพื่อนซ้อนท้าย
มาด้วย ส่วนฝั่งในสมบูรณ์เนี่ยลูกศรแดงๆเนี่ย ขี่ประกบมาแล้ว ครับ
ทั้งสองคันก็พุ่งข้ามถนนไปในสวนปามของชาวบ้านหลังจาก
นั้น ดูคุณผู้ชมสมบูรณ์ลุกเดินไป พอพอขี่ผ่านจากกล้อง
วงจรปิดมุมนี้ไปใช่ไหมสมบูรณ์ลุกเดินไปดูร่าง
ของนางอาพรแล้วทำอะไรบางอย่างนั่นน่ะลุกไปดูแล้วนะ
พอลุกไปถึงแล้วเหมือนกับทำอะไรอะคร่อมเหรอ
คร่อมร่างของนางอาพรไว้เหรอกล้องมุม นี้มันจับได้แล้วมันเป็นอยู่รอยระหว่างเสาพอดีอะค่ะ อืม
เนี่ยชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงแถวๆนั้นนะจะเข้าไปช่วย
เดินไปเดินไปจะไปช่วยแต่ยังไม่ทันจะถึงเลยต้องถอยกลับ
เพราะอะไรมองไกลก็เห็นว่าเฮ้ย ผู้ชายคนนั้นมีมีดอยู่ในมือด้วยนี่นะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยฝั่งผู้ชายก็คร่อมร่างเมียอยู่ประมาณสักสิบห้านาที
จนตอนเที่ยงห้าสิบแปดนาทีตำรวจสภพระแสงมาถึงมาระงับเหตุค่ะ
สมบูรณ์วางมีดลง ยกมือขึ้นเหนือหัว อืม อื
แล้วตำรวจก็ไปคุมตัวเอาไว้ได้เอาตัวสมบูรณ์ไปสอบ
ต่อที่โรงพักนะคะ ทีนี้คนที่ซ้อนท้าย นางอาพรเมียของนายสมบูรณ์มา อืม
มารับเธอนี่แหละจะไปทำธุระด้วยกันตอนนั้น

แล้วก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กันมา
พยายามจะขี่ประกบสมบูรณ์นะนะ
มาถึงจุดตรงนี้ก็พุ่งเข้าไปในสวนปาม
แล้วตัวของนางขวัญไพร

ตัวเพื่อนก็เลยรีบเดินหนี
ตอนนั้นน่ะอาพรร้องขอให้คนช่วย
คุณผู้ชมคะสมบูรณ์กับอาพรเขาทะเลาะกันบ่อย
แล้วก็แยกกันอยู่มาสองปีกว่าแล้วนะ
สมบูรณ์อยู่บ้านคนเดียวอาพรไม่ได้กลับมาอยู่ด้วย

แล้วสามเดือนที่แล้วยังไปไกล่เกลี่ยกันที่บ้าน ผู้ใหญ่ บ้านอยู่เลย ใช่ ค่ะ
เพราะว่าอาพรบอกว่าพอแล้วอย่าให้มันจบไปเถอะ
แต่สมบูรณ์ไม่ยอมหย่าไง
มันก็เป็นปมเรื่องมาเนิ่นนานพอสมควรนะคะ
ญาติจัดงานศพให้กับนางอาพร
บอกกับนักข่าวนะบอกว่าพ่อไม่ได้ง้อแม่อย่างที่เป็นข่าวนะ
เพราะว่าจริงพ่อเขาก็อยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้วไง

แล้วก็เลยถามลูกสาวว่าเอาแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ลูกก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ยืนยันนะ

พ่อทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวมาตลอด

พนักงานสอบสวนสพพระแสงก็เลยตั้งข้อหาเมาแล้วขับ
เรื่องต้นสมบูรณ์ก็สารภาพนะว่าทะเลาะกันในครอบครัว
แล้วก็ถีบรถของเมียจนล้ม

เอ๊ะที่บอกว่าถือมีด
ก็คงไม่ใช่เพราะว่าดูตามศพไม่ได้มีร่องรอยแผลการถูกทำร้าย
บีบคอไหมอะบีบคอหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวต้องรอผลชนะสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม